ไหนเข้ามาดูในติ๊กต๊อกแล้วก็ดูกันต่อเลยนะคะ

ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะคุณบางชามสิบเก้านะ

กำลังไปกราบไหว้ขอพรจากพระที่เป็นรูปปั้นอยู่
แต่จู่เกิดอาการเหมือนของขึ้นนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป

ของขึ้นยังไงปกติเวลาเราเห็นเขาทำพิธีแล้วมีของขึ้นจะโวยวาย

แต่ผู้ชายคนนี้ทำไมดูก็ปกตินี่
อย่างนี้คุณผู้ชมบอกก่อนว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดโคสิตาราม
ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านแคร์ตำบลบางขุดอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาธนะคะ

คือคุณผู้ชมเห็นรูปปั้นนี้นะคะคือรูปปั้นหลวงปู่กวย
อดีตเจ้าอาวาสวัดแล้วก็เป็นพระที่ชาวบ้านในพื้นที่ต่างนับถือนะคะ
ทีนี้มีผู้ชายคนนี้เสื้อเทาเนี่ยก้มไปกราบไหว้นะคะ
ลักษณะการก้มนี่ก้มโค้งตัวลงไปเหมือนคนแก่

ก้มอยู่นานแล้วก็ตอนไหว้เนี่ยเหมือนมีอาการสั่นเทามือไม้สั่นตัวสั่นเหมือนคนแก่นะ

เหมือนผู้สูงอายุที่เขาแบบว่าเรี่ยวแรงไม่ค่อยมีแล้วอะค่ะ

เออแล้วคนที่เขาเห็นเหตุการณ์รวมถึงชาวเน็ตที่เขาคอมเมนต์เนี่ย
ก็บอกว่าเออมันเหมือนของขึ้นจริงหรือว่ามีใครมาแฝงร่าง

เงยหน้าขึ้นมาปกติไหว้ปกติเหมือนเป็นคนหนุ่ม
เหมือนเป็นอีกคนคนหนึ่งไปเลยอะ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็ลงความเห็นกันว่าของภายในตัวหนุ่มคนนี้
น่าจะมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างเมื่ออยู่ต่อหน้าหลวงปู่กล้วย

เออเพราะอะไรเพราะในอดีตเนี่ยหลวงปู่กวยเป็นผู้ที่มีอาคมแกร่งกล้า
แล้วก็โด่งดังเรื่องการศักยันต์ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าเวลาที่คนที่มีของเนี่ยมากราบไหว้หลวงปู่กวย
ถ้าใครมีของนะแล้วมาไหว้หลวงปู่กวยปุ๊บจะมีอาการแบบนี้กันทั้งนั้น
นี่คนในพื้นที่ที่เขาเริ่มศรัทธาแล้วมีข้อมูลเกี่ยวกับหลวงปู่กวยเขาเล่าให้ฟังนะฮะ
ส่วนชาวเน็ตหลายคนบอกว่าก็วนดูอยู่หลายรอบ
ก็แปลกตาแปลกใจเหมือนกันว่าตอนไหว้เนี่ยมันเหมือนคนแก่
แต่พอสักพักหนึ่งก็เหมือนปกติก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ก็นำมาฝากกันเผื่อใครอยากจะไปกลับไหว้ขอพรบ้างนะคะ
ก็ไปกันได้นะคะที่จังหวัดชายนาฏค่ะ